ที่ดุดันนะคะอยู่บนเวทีนะโอ้โหใส่เต็มที่เลย
แต่วันนี้จะพามาดูอีกมุมนึงแล้วกันนะคะ
บอกเลยว่ามุมนี้อบอุ่นละมุนแบบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
นุ๊กซี่นุ๊กซี่เนี่ยคือแฟนสาวของเขานะคะ
น้องนุ๊กซี่เนี่ยป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
ซึ่งใครเนี่ยที่ติดตามทั้งคู่ผ่านโซเชียลนะคะ
ก็คงจะได้เห็นว่าพี่ปูเนี่ยคอยดูแลแฟนสาวไม่ห่างจริง
ล่าสุดคุณผู้ชมมีโอกาสได้เจอทั้งคู่ในงาน

ทั้งคู่มาเล่าประสบการณ์ในฐานะตัวแทนของผู้ป่วยมะเร็งนะคะ
แล้วก็มุมของผู้ที่ดูแลผู้ป่วยด้วย
นุ๊กซี่เองค่ะก็อัปเดตอาการหลังเข้าการรับฉายแสง
ซึ่งครั้งนี้ตัวเธอเองต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานถึงสิบวันเลยค่ะ
เนื่องจากมีอาการปวดหัวหลังไปฉีดวัคซีนมา
ซึ่งทางคุณหมอแจ้งว่าพบเซลล์มะเร็งที่สมองนะ

คือต้องรีบฉายแสงนะเพื่อหยุดเชื้อนี้ให้ได้ค่ะ
วันแรกที่ไปฉีดวัคซีนที่ปูไปฉีดวัคซีนมา

รู้สึกว่าวันนั้นไม่ค่อยสบาย

กลับมาก็มีอาการที่แบบปวดหัว

หลังจากนั้นมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็ปวดหนัก

บอกว่าเหมือนมะเร็งขึ้นไปกระจายที่สมอง

แต่ว่าสามารถฉายแสงสิบครั้งแล้วก็คุมได้
คือเอาจริงก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ชัดเจน
เพราะว่ามันคือการกระตุ้นภูมิ
เพิ่งจะแบบใช้ไอ้คีโมไปสิบแปดครั้งเมื่อธันวา
ตอนนี้ประมาณเดือนกุมภาก็ต้องฉายแสง

คุณนุ๊กซี่เนี่ยเขาเพิ่งจะรักษามะเร็งที่เต้านมมาหายไป

แต่พอไปฉีดวัคซีนมาปุ๊บเอ๊ะทำไมไปพบจุดที่สมอง

รักษาสิบวันที่ต้องนั่งรถเข็นเพราะอะไร
ขามันอ่อนแรงมันยังเดินไม่ค่อยได้

ที่ผ่านมาด้วยนะพี่ปูเนี่ยมองว่าความรัก
แล้วการให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเลย
ทั้งคู่ให้กำลังใจกันเสมอค่ะ

ที่ทำหน้าที่แฟนได้ดีจนไม่มีที่ติเลยนะ
และทำให้ตัวเธอรู้สึกว่าตัวเอง
เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลยค่ะ

เป็นวันวาเลนไทยที่แบบรู้สึกได้ว่า
เหมือนป่วยแล้วก็มีคนรักอยู่ข้าง
มันมีจุดมุ่งหมายของคนดูแลและคนป่วย
ก็คืออยากแข็งแรงขึ้น
เรื่องเรื่องที่จะหายขาดเลยอะไรอย่างนี้เราต้อง follow up ไปเรื่อยๆ
คนที่ต้องดูแลคนไข้ก็ต้องแข็งแรง
ก็ต้องมีสติมากๆด้วยเช่นกัน ค่ะ

แล้วก็เป็นผู้ชายที่น่ารักมากเลยนะ

ไม่ค่อยเห็นพี่ปูแบ็คเฮดมุมนี้เท่าไหร่
นี่แหละคนเขาจะรักกันดูกันตอนทุกข์

ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนุ๊กซี่ให้หายป่วยไวนะคะ